ได้ไปแสดงความอาลัยและร่วมกันแปลอักษร
สื่อความหมายถึงพระมหากรุณาธิคุณ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
ที่มีต่อประสบกรณิกรชาวไทย
ที่บริเวณเขื่อนขุนด่านประการชน
ติดตามเรื่องนี้จากคุณยุธยาตุ้มมีครับ
ไปสู่พระบรมชายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เปรียบดังพระเมตตาที่ทรงมีต่อประสบกรณิกรชาวนครนายกนับหมื่นคน
ขณะร่วมพิธีแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
และแปลอักษรคำว่าน้ำพระราชทาน
แสดงถึงพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมีได้
โดยเฉพาะเขื่อนขุนด่านประการชน
พี่น้องประชาชนทุกข์ยากกับเรื่องน้ำ

พอหน้าแรงไม่มีน้ำที่จะทำการเกษตร

หลังจากที่เราได้รับพระราชทานเขื่อนขุนด่านประการชนมาเมื่อหลายปีที่แล้ว
รวมทั้งที่พระเจ้าอยู่หัวได้ทรงให้มีการสร้างอ่างเก็บน้ำขึ้นมาอีกแปดอ่าง
ปัญหาทั้งหมดก็ได้รับการคลี่คลายลงไป
วันนี้อาจจะกล่าวได้ว่าพี่น้องประชาชนนครนายกนี้นะครับ
กว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้รับประโยชน์จากโครงการพระราชดำริ
แปลอักษรครั้งนี้เจ้าหน้าที่โยธาธิการ
และผังเมืองจังหวัดนครนายกช่วยกันออกแบบ
แบ่งเป็นสามส่วนได้แก่คลื่นสายน้ำทอดออกมาจากหน้าเขื่อน
หยดน้ำและคำว่าน้ำพระราชทาน
ใช้คนกว่า สี่พัน คน ทั้งใส่เสื้อสีขาวและดำ
แต่วางผังเผื่อประชาชนที่จะมาร่วมงานมากกว่าที่กำหนด
ก็ประกอบด้วยส่วนหลักประมาณสามส่วนนะครับ
ส่วนหลักที่หนึ่งก็คือคำว่าน้ำพระราชทานนะครับ
ส่วนที่สองก็จะเป็นรูปของหยดน้ำพร้อมคลื่นน้ำนะครับ
และส่วนสุดท้ายก็จะเป็นรูปของสายน้ำครับ
เขื่อนขุนด่านประการชนให้ชาวจังหวัดนครนายกนะครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องน้ำเป็นเรื่องสำคัญของจังหวัด
สำหรับเขื่อนขุนด่านประการชน พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
มีพระราชดำริเมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อย
ให้กรมชลประทานพิจารณาวางโครงการและก่อสร้างเขื่อนคลองท่าด่านที่บ้านท่าด่านตำบลหินตั้งอำเภอเมืองนครนายก
ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการพัฒนารุ่มน้ำนครนายกตอนบน
เพื่อช่วยให้รัศดรทางตอนล่างมีน้ำใช้ในการทำการเกษตร การอุปโภคบริโภค
รวมทั้งช่วยบรรเทาอุทกภัยที่มักจะเกิดขึ้นในเขตจังหวัดนครนายกเป็นประจำทุกปี
รวมทั้งการอุตสาหกรรมและแก้ไขพื้นที่ดินเปรี้ยว
ปัจจุบันสามารถส่งน้ำเพื่อการเกษตรให้แก่พื้นที่รวม หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน ไร่
ส่งน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค สิบหก ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี
เกษตรกรได้รับผลประโยชน์ ห้าพันสี่ร้อย ครัวเรือน ลดความเสียหายจากอุทกภัยได้ร้อยละ สามสิบ
ยุธยาตุ้มมี ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน